มีผู้ต้องหาคดียาเสพติด

และระหว่างที่นำตัวไปที่ศาล
เขากระโดดลงจากรถตำรวจค่ะ

จับกลุ่มตัวได้เพราะว่าเขาหิว

มายืนรออยู่ริมถนนแล้วฝนตกลงมาด้วยนึกว่าพระเอกเอ็มวีค่ะคุณ

แต่จริงเป็นผู้ต้องหาแล้วก็จับกลุ่มได้โดยละม่อม

นายพมรคำพาอินอายุยี่สิบแปดปีเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดถูก
เจ้าหน้าที่ตามจับกลุ่มตัวได้นะคะหลังจากที่ก่อเหตุหลบหนี
ขณะที่ถูกควบคุมตัวไปที่ศาลจังหวัดตราด
คือหลังจากที่นายพมรกระโดดลงจากรถตำรวจแล้วก็วิ่งหนีเข้าป่าไป
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรเมืองตราดและตำรวจภูทรบ่อไร่
ระดมกำลัง สามสิบ นายค่ะ ปิดล้อมพื้นที่เลยแล้วก็ปูพรมค้นหา
ใช้เวลาเกือบสิบชั่วโมงตามจับกลุ่มตัวได้
ขณะที่เดินตากฝนอยู่ริมถนนสายบ้านท่าประดู่สารตราด
ตำบลวังกระแจห่างจากจุดเกิดเหตุหนึ่งกิโลเมตร
เบื้องต้นการสอบสวนนายพมรยืนยันว่า
ไม่ได้ใช้อุปกรณ์ใดในการสะดอกกุญแจมือ

คือข่าวเขาบอกว่าเขาใช้ห่วงเปิดกระป๋องกาแฟ
สะดอกกุญแจซึ่งเป็นกุญแจมือ
แต่เขาบอกจริงแล้วกุญแจมือที่ล็อก

เขาก็เลยพยายามใช้แรงดึงแล้วก็กระชาก
กุญแจมือหลุดออกมาแล้วเขาก็กระโดดหนีไปได้สำเร็จนะคะ
ใช้จังหวะช่วงที่รถชะลอเขาออกทางด้านหน้าต่างนะ
จากนั้นกระโดดหนีแล้วก็เข้าไปในป่า

รอให้ฟ้ามันมืดแต่ทีนี้พอฟ้ามืด
ฝนตกลงมาสิคะหนาวแถมหิวอีกด้วย
ทำยังไงล่ะคะก็ต้องออกมาจากป่าสิคะ

แต่ว่าตำรวจก็มาเห็นเป็นพระเอกเอ็มวี

ก็อ้าวหน้าคุ้นนี่ผู้ต้องหานี่นะ
จับกลุ่มตัวทีนี้คือก่อนหน้านี้เขา

พอเอาตัวกลับไปได้อีกหนึ่งกระทง

เมื่อวันเมื่อวานนี้เอง ยี่สิบหก พฤษภาคมค่ะ